คุณผู้ชมคะมีเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แปลกดีไม่น่าเชื่อนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขามาแจ้งกับนักข่าวแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีบ้านหลังนึงค่ะคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามปีก่อน
ถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่เจ้าของบ้านน่าจะอายุประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดได้แล้ว เข้าไปดูในบ้านหลังนี้ค่ะมีขวดโหล แล้วในขวดโหลมีศพเด็กทารกเหมือนกับดองอยู่ในขวดโหลอะค่ะ อืม
คือเสียชีวิตสามปีแล้วก็ไม่มีใครอยู่ บ้านนี้ อ่า ไม่มี ใครอยู่ในบ้านค่ะ ก็เลยมีการแจ้งให้เข้าไปตรวจสอบหน่อย ขวดหนึ่งมีศพเด็กทารก ดองเอาไว้อยู่อีกขวดโหลหนึ่งมีเครื่องในอยู่ในขวดอะค่ะ ครับ อืม
เป็นเครื่องในเหรอ ใช่แล้วกู้ภัยที่เขาเข้าไปตรวจสอบในบ้านนะ ไม่รู้ว่าอาถรรพ์หรืออะไรนะเป็นลมไปคนนึง ครับ
อ๋อเหรอ ใช่เป็นลมไปเลยคนนึงแต่ใช่นี่นี่เห็นไหมคะเห็นเป็นคนเลย เป็นตัวเด็กอย่างนี้เลยเหรอ
แต่กู้ภัยเขาก็บอกว่าที่เป็นลมก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปสามปีแล้วไม่มีคนอยู่อากาศมันไม่ถ่ายเทเข้าไปก็วูบไปเป็นลมไปคนหนึ่งเนี่ยค่ะ
นี่บ้านก็โล่งมีแต่มีแต่ขวดโหลอยู่สองขวดแบบนี้ วางอยู่กลางบ้านเลยนะคะ
ตำรวจสภ.อัมพวาได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่าบ้านนี้ร้างนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตมาแล้วสามปีอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามมีศพเด็กทารกดองเอาไว้ในโหลแก้วแบบนี้ค่ะ โหลนึงเป็นเด็กอีกโหลนึงเป็นเครื่องในอะค่ะ

ญาติของเจ้าของบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านคือคุณปู่วัยเก้าสิบเอ็ดปีนะคะเสียชีวิตไปแล้วสามปี ขวดที่เป็นโหลเนี่ยค่ะดองทารกเนี่ยเหมือนกับคุณปู่เขานำมาจากวัดแห่งหนึ่ง มาบูชาเพื่อขอหวยขอเลขไปซื้อลอตเตอรี่ อ่า
นี่คือขวดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ในบ้านฮะ โอ้โห มันเห็นชัดๆแบบนี้เลยอันนี้คือภาพจริงเลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนึกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมนึกว่ากราฟิก เราไม่ได้ทำ กราฟ กราฟิกนะอันนี้ อันนี้บ้านขวดในบ้านของคุณปู่ท่านนี้จริงๆเลย เออ จริงค่ะใช่ค่ะคือทางญาติของเจ้าของบ้านบอกว่าพอเข้าไปดูในบ้านเห็นแบบนี้ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัย ให้มานำขวดโหลสองขวดนี้ออกไปจากบ้านเพราะเขาบอกว่า ครับ
จะปลดปล่อยวิญญาณเด็กไปเถอะ กู้ภัยก็เคลื่อนย้ายโหลออกจากบ้านเอาไปไว้ที่สภ.อืม อัมพวานะคะ ก็เตรียมส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต้องชันสูตรด้วยว่าศพเด็กทารกที่ถูกดองอยู่ในขวดโหล คือใคร วันนี้ค่ะคุณจิรายุทธบุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านนี้ค่ะเป็นบ้านร้างแล้วนะคะเป็นบ้านครับ อืม
แก้ว มารู้ก็ตอนเจ้าหน้าที่มาเคลื่อนย้ายโหลแก้วออกจากบ้านนะคะเธอบอกว่าตกใจมากไม่คิดเลยว่าบ้านปู่ดีจะมีของแบบนี้อยู่ในบ้านด้วย
ประดับที่เป็นเพื่อนบ้านบอกว่าเท่าที่เคยรู้จักปู่ดีเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้เป็นคนเล่นของทางศัยศาสตร์อะไรเลยแต่ปู่ดีชอบซื้อลอตเตอรี่มาก
ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด เขาก็เลยคิดว่าปู่ดีน่าจะเอามาไว้เพื่อแบบบูชา
เหมือนเป็นกุมารทองขอเลขขอโชคขอลาบอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ล็กอยู่ไงก็วิ่งไปดูที่ในโลที่วัดนะนะแต่ดีแกมาตั้งหลวงพ่อยังอยู่ไง แต่ อ๋อ
หลังหลวงพ่อแกล่วงไปเมื่อ เมื่อ สิบเอ็ดปีได้แล้ว ผมม่วงแกล่วงไปนะ แสดงว่าปู่ดีแกก็น่าจะเอามาประมาณสิบกว่าปีได้ละ คงจะได้อ๋อโหลนี้เองที่อยู่ที่วัด เด็กๆก็ชอบไปดูมีหัวกะโหลกแต่หัวกะโหลกหายไปไหนไม่รู้
เราเคยเห็นหรือว่าเขาเคยมาแกล้งอะไรเราไหม
ไม่มี ไม่มีเลยฉันยังไม่รู้ว่าแกมีเลย
ฉันยังพูดกับไอ้น้องบ้านเนี่ยว่าเฮ้ยแกเอามาจริงเหรอ
จริง ก็เลยเดินมาดูตอนที่เขาทำพิธีอะ
เพื่อมาขอหวย อ๋อแกเป็นคนชอบเล่นหวย
ใช่ แกชอบเล่นด้วยแต่แกถูกป่ะไม่รู้แต่แกชอบเล่น

อ่า แกก็เลยคงเอาเด็กมาข้อห้วยมั้ง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับกู้ภัยด้วยนะคะ
ที่เป็นคนไปเคลื่อนย้ายศพเด็กทารกที่อยู่ในโหลแก้วอะค่ะ
นายปุณวิทย์จันโกอายุยี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสรรพราเชนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในกู้ภัยที่ไปเคลื่อนย้ายโหลแก้วอะค่ะ
บอกกับทีมข่าวว่าได้รับแจ้งจากตำรวจสภ.อัมพวาว่า
ชาวบ้านไปแจ้งว่าบ้านหลังเนี้ย มีศพเด็กดองอยู่ในโหลแก้ว
กู้ภัยก็ไป ตอนแรกกู้ภัยบอกว่าก็คิดว่าไปเก็บศพธรรมดา
ไม่คิดว่าเป็นศพเด็กทารกอยู่ในโหลแก้ว
เขาคิดว่าเป็นศพเด็กอยู่ในบ้านเป็นศพคนเฉย
เข้าไปแบบปกติธรรมดาเหมือนทุกครั้งที่ไปกู้ภัยไปเก็บศพนะคะ
เจอแบบนี้เป็นใครใครก็ตกใจอะครับสองโหลนะคะ
มีศพเด็กอยู่โหลหนึ่งมีเครื่องในอยู่โหลหนึ่ง
กู้ภัยคนอื่นเขาออกไปอ้วกถึงขั้นเป็นลมเลยนะ
ตอนแรกเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะเป็นอาถรรพ์เป็นแบบอะไรหรือเปล่า
ทำไมเข้าไปปุ๊บหน้ามืดเป็นลมกันใหญ่เลย
แต่กู้ภัยเขาบอกว่าก็อาจจะเป็นเพราะอากาศมันไม่ถ่ายเทละมั้งไม่มีใครอยู่มาแล้วตั้งสามปี
คือขนาดโหลมันก็ไม่ใหญ่มากก็คือขนาดกำลังกำลังดีครับคือใช่ ไม่ครับก็คือบนฝาเขาจะมี น้ำตาเทียนปิดล้อมไว้เลยคือ มีกลิ่น
มันจะไม่มีกลิ่นออกไปอยู่แล้วก็รู้สึกตกใจนิดนะ
ก็คือมันแปลกนะอะไรไม่ไม่เคยครับใช่ครับแบบแบบนี้นะ
แบบที่อยู่ลักษณะอยู่ในโหลอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ว่าปู่ดีเนี่ยเอามาจากไหน ได้ข่าวมาว่าเอามาจากที่วัดใช่ไหมคะ อืม ครับ
ทีมข่าวของเราไปสืบรู้มาว่ามาจากวัดยางงามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
จากราชบุรี อืม ใช่ เราก็ไปค่ะไปสอบถามจากพระสมุปุญญพโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยางงามนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนมีชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้ใกล้กับวัดนะคะ
ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วอะนะชื่อว่าในจันทร์ นำร่างของเด็กทารกที่เสียชีวิตมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
มาให้กับหลวงปู่ม่วงนาคเสโนเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดยางงามหลวงปู่ม่วงท่านก็รับไว้ในอดีตเนี่ยที่

คือที่มีนะคะก็เพราะว่าชาวบ้านหลายคน
นำศพเด็กทารกมาถวายให้กับหลวงปู่ม่วง
หลวงปู่ท่านก็เลยเก็บเอาไว้ในโหลแก้ว
แล้วก็เก็บเอาไว้บนสาลา
แล้วก็สวดมนต์ให้เป็นสาราหลังเก่าของวัดนะคะ
ช่วงที่เก็บโหลแก้วดองศพเด็กเอาไว้ที่วัดเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านไปขอเลขบ่อยมาก
แล้วชาวบ้านที่ไปขอเลขก็ถูกลอตเตอรี่กันบ่อยมาก
ก็ซื้อของเล่นซื้อเสื้อผ้าซื้อน้ำแดงไปถวาย
เพราะเชื่อว่าศพเด็กทารกที่อยู่ในโหลแก้ว

ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยางงาม รูปปัจจุบันท่านก็บอกว่า
คือความเฮียนของวิญญาณเด็กในโหลแก้วถามว่ามีไหม
มีไปหลอกชาวบ้านเยอะมาก

ทั้งพระทั้งเนรที่อยู่ในวัดก็โดนหลอกกันไปตามตามกันค่ะ
เช่นอยู่ดีมีเด็กมาวิ่งเล่นกันอยู่บนกุฏิวัด
อยู่ดีมีคนไปดึงขาไปดึงผ้าห่ม
ชาวบ้านที่เขาไปปฏิบัติธรรมรวมถึงพระรวมถึงเนรเขาอยู่กันไม่เป็นสุขเลยอะค่ะ
พอเวลาผ่านไปด้วยความที่หลวงปู่ม่วงเป็นพระเกจิชื่อดัง
หลายคนก็เลยมองว่าเรื่องที่หลวงปู่ม่วงมีศพเด็กทารกดองอยู่ในโหลแก้วในวัด
มันเหมือนกับว่าหลวงปู่ม่วงเลี้ยงผีเอาไว้ในวัด
ก็เลยทำให้หลวงปู่ม่วงเอาโหลแก้วที่บรรจุศพเด็กเอาไว้เนี่ยค่ะ
ให้กับชาวบ้านที่อยากได้นี่ก็เลยเป็นที่มา
เป็นที่มาที่ปู่ดีมีโหลแก้วมีศพเด็กทารกอยู่ในโหลแก้วดองเอาไว้แบบนี้
ถวายของเล่นเด็กไปเสี่ยงเซียมซีถวายน้ำแดงอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเห็นว่าอยู่เป็นวัดอยู่กับวัดอะไรอย่างนี้
เอามาฝากกับวัดไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่ทราบนะ
แล้วคือตอนนั้นคือเอามาพอมาไว้ที่วัดแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ขอหวยกันถูกกันก็ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรต่ออะไรมาให้เยอะแยะเลย
ซื้อสร้อยซื้อ มันเกิดการเส้นเส้นไหว้กันอะ
แกก็บอกว่ามันตามหลวงปู่ไปแกก็เลยก็บอกว่าตะม่วงนี่เหลียงผี
เขาจับไว้ตวงแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
หลวงปู่แกก็เลยโมโหว่าแกเลี้ยงผี
พอดีโยมทองดีนี่เขาก็เลยขอไป
แกเป็นทางเกจิดังคือว่าหาว่าแกเลี้ยงผีอะไรแกก็เลย
ไม่ชอบอะใช่ไหมแกพระปฏิบัติด้วยหลวงปู่
คือตอนนั้นเห็นว่ามีกุมารมีแบบไปแกล้งคนมาวัด
ใช่คนมานอนมาอะไรมันก็ดึงกันบ้าง

ที่ว่าเขาเล่าต่อต่อกันมาเราก็ไม่รู้ว่าในช่วงเวลานั้นยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่ท่านได้ศพเด็กมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
ทำไมไม่ไม่ชะปนักกิจหรือไม่ทำพิธีอะไรอย่างนี้ถึงไปดองไว้ในโหลอย่างเงี้ย
ใช่บอกว่าได้มาจากชาวบ้าน ชาวบ้านนำมาจากไหนก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าเด็กไปเสียชีวิตอะไรยังไง
ทีนี้ค่ะโหลแก้วที่บรรจุศพเด็กแล้วก็ที่มีเครื่องในมีรกเด็กอยู่นะคะทั้งสองโหล
กู้ภัยก็นำไปส่งให้กับสภ.อัมพวาอย่างที่บอกนะคะว่าก็ต้องนำไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็ต้องดูว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตยังไงสำหรับศพเด็กทารกนี้นะคะ
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ข้างบ้านปู่ดีบอกว่าถึงแม้ว่าปู่ดีจะมีขวดโหลสองขวดนี้
บูชาขอเลขขอโชคขอลาบแต่ชาวบ้านบอกว่าปู่ดีไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้ว

ถ้าผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็จะบอกได้ด้วยว่าศพนี้อยู่มากี่ปีแล้วด้วย